น้ำจิตน้ำใจคนบันเทิงไม่เคยขาดจริงค่ะ

คู่แรกนะคะฝาแฝดกู้ภัยใจพระ

ทางฝั่งพี่ท็อปเนี่ยเขาไปสุโขทัย

คือลุยลงพื้นที่หลายที่คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็บอกผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยว่า

แต่จะเอาเงินส่วนตัวไปช่วยชาวบ้านเอง
ที่ผ่านมาเนี่ยควักเงินสดไปเลยนะ

แจกบ้านละห้าร้อยอะเออนะคะ
แล้วก็บอกว่าปีที่ผ่านมานู้นน่ะนะ
ก็คือแบบโหช่วยเหลือเงินส่วนตัวไปสิบกว่าล้านเลยนะ
จากผมไม่เอาดีกว่านะครับ จริงๆผมรู้นะว่าว่าผมแม่ มันไม่เคยคิดไอ้เรื่องไอ้ไอ้แม้แต่บาทเดียวเลย สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านแม้แต่สลึงเดียวผมก็ไม่เคยคิดจะเอาปีที่แล้วไม่ได้บริจาคแต่เงินค่าพรีเซนเตอร์เนี่ยสิบกว่าล้าน
ผมต้อง ใช้หมดเลยไม่อยากเป็นขี้ปากคนไม่อยากมาด่ามาพูดมาด่าผมไม่อยากถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร

ศิลปินเลือดอีสานค่ะพี่ไผ่พงศธร

ติดตามข่าวน้ำท่วมตลอดนะคะ

แล้วก็อีกหลายพื้นที่ภาคอีสานในเดือดร้อนค่ะ
ก็เลยขอส่งกำลังใจผ่านบันเทิงไทยรัฐ

แล้วก็ขอให้น้ำลดลงในเร็ววันด้วยค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ผู้ที่ประสบกับอุทกภัยนะครับ ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะครับ
ถ้ามี โอกาสหรือว่าจังหวะยังไง
ลำเพลินก็อยากไปช่วยอยู่ครับผม
กำลังระดมพี่ๆทีมงานอยู่ครับตอนนี้ครับ

คุณเบียร์พร้อมพงศ์ก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ

พาวเวอร์แพทค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนำทีมศิลปิน
นำเงินไปมอบจากการไลฟ์สตรีมมิ่ง

ได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท
ดูตัวเลขไว้คุณผู้ชมเผื่อนะเผื่อนะ

ไปช่วยเหลือนอกจากประสบภัยอุทธกภัยด้วยนะคะ

นั่นแหละค่ะก็ส่งต่อให้แม่บุ๋มรับรอง

ใช้ทุกบาททุกสตางค์ให้เป็นประโยชน์แน่นอน
คุณผู้ชมค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับ
พี่น้องที่เจอน้ำท่วมทั่วประเทศด้วยนะคะ